คู่นี้ก็กำลังจะแต่งงานเหมือนกันนะคะ

ขอกันแต่งงานเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ
ฝ่าอาถรรพ์นะคะรักเจ็ดปีมาได้สำเร็จค่ะ
ล่าสุดนะเจอทั้งคู่ควงแขนกันมาออกงาน
กองทัพสื่อมวลชนค่ะก็ไม่พลาดที่จะอัปเดตความคืบหน้างานวิวานะ
แต่ว่าฝ่ายชายค่ะติดงานด่วนก็เลยขอยกหน้าที่ให้ฝ่ายหญิงตอบคำถามแทนก็แล้วกันนะคะ
ซึ่งเธอเผยว่ากำหนดเลิกสะดวกไว้ช่วงต้นปีหน้า ส่วนรายละเอียดอื่นๆยังไร้วี่แววเลยจ้า

ก็คือก่อนหน้านี้บอกไปแล้วว่าด้วยความที่แบบมีรุ่นพี่ที่แบบมีประสบการณ์ทางเรื่องทางด้านงานแต่งจัดงานไปแล้วก่อนหน้าน้องเนี่ย

คือเราตั้งใจจะจัดแบบประมาณต้นปีหน้า
เนาะอะไรอย่างเงี้ยโยก็เลยเดี๋ยวแบบเอ๊ะ
เดือนมิถุนาแล้วเราค่อยเต็มที่ละกัน
เราสองคนเนี่ยปกติเป็นคนที่แบบไม่ได้ดูเลิก
ไม่ได้ดูหมอดูไม่ได้อะไรอย่างนี้
วันอาจจะเป็นแบบเลิกสะดวก
เขาก็ให้ให้เราเป็นคนจัดการดูแลคิดคอนเซ็ปต์ทุกอย่าง
ตามสมควรแล้วกันค่ะตามตามตามเนื้อผ้า เออนะคะเรื่องจัดงานมา
คือเขาก็บอกเยอะเขาก็ต้องเต็มที่
แก่กว่านะ แต่บอกเลยว่าระดับเสี่ยพีเคดิฉันว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะจ๊ะ ใช่พี่แก่กว่านะ